คุณผู้ชมค่ะมาดูข่าวนี้นะคะต้องบอกว่าสร้างเซอร์ไพรส์ให้ชาวเน็ตไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
เมื่อล่าสุดน้องชายดิฉันค่ะคุณแท็กพระรันยู โพสต์ภาพพร้อมครอบครัวนะคะพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้คุณผู้ชม อ๋อ
ใช่นะคะก็เป็นภาพครอบครัวสุดอบอุ่นนะคะร่วมกับร่วมเฟรมกับลูกชายน้องพาลันนะคะแล้วก็ภรรยาสาวคุณเบลเป็นไงล่ะคะ
พร้อมเขียนแคปชั่นแคปชั่นนะคะ บอกว่าจะทำอาหารให้แม่เขาทาน พร้อมให้ดู
สายตาลูกชายที่มองแม่ว่าโอ๊ยแสบใช่ย่อยเลยนะคะ
ซึ่งภาพนี้นะคะถือว่าเป็นรูปแรกเลยนะคะ
ที่หนุ่มแท็กลงภาพครอบครัวอย่างเป็นทางการออกสื่อ

คือก่อนหน้านี้ก็เคยได้ออกงานกันบ้าง

งานนี้นะคะทำเอาชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมมากมายนะคะ
แถมยังคอมเมนต์ไปถึงหนุ่มแท็กนะคะว่า
อยากให้ลงรูปครอบครัวแบบนี้บ่อยนะคะเพราะเห็นแล้ว